เรียกร้องมาเยอะอยากจะดูข่าว

อยากจะช่วยโอนเงินไปช่วยเขา

ต้นเรื่องก็คือที่มีภาพมีคลิป

ระหว่างที่ไปนั่งรอลงทะเบียนรับ
เงินเรื่องของโครงการเราชนะนะครับ

ในส่วนของคนที่อยู่ในภาพในคลิป
เราตามไปถึงบ้านแต่ก่อนอื่นไปดู
ต้นเรื่องต้นโพสต์กันก่อนที่เขามีการ
แชร์ภาพนี้ไปดูครับ

คุณฝนที่โพสต์เอาไว้คุณฝนกมลทิพย์
เป็นคลิปที่คุณยายนั่งป้อนข้าวคุณลุง

มันมีหลายความรู้สึกบางทีก็หดหู

เขาไปรอลงทะเบียนเรื่องของเราชนะกันคุณผู้ชม

เพราะว่าพอโพสต์ไปปุ๊บทุกอย่างเนี่ยก็

ถ่ายจากหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเขือ
อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรนะฮะก็

แล้วก็ไปมองเห็นคุณยายนั่งป้อนข้าว

ไปถามมาจากไหนมายังไง

ตำบลวังไซอำเภอคลองขลุง
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนไปรอหน้าธนาคาร

สี่ระหว่างนั้นตายายแกก็ง่วงนอนนะฮะ
บางทีก็นั่งหลับคาเก้าอี้กันไป

ตอนแรกคิดว่าเออก็เป็นคุณตาคุณยายหรือเปล่า

แล้วก็สงสารด้วยต้องมานั่งรอกันแบบนี้

จากนั้นผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้าน
ของทั้งสองท่านอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สิบ

ปรากฏว่าพอไปถึงตอนแรกไม่เจอตัวนะฮะ

เขาเป็นแม่ลูกกันแม่ชื่อน้อย

คุณแม่อายุ๘๑ลูกอายุหกสิบสอง

แล้วก็ไปซ่อมให้นะครับตามที่รายงานไป
โซ่เขาขาดด้วยนะฮะแล้วก็มีคลิป อธิบายว่าเขาหายได้ยังไงนี่ ก็ไปเจอคลิปนี้นะ ขับรถมาอยู่ดีๆ นะครับผมมาเจอคุณตากับคุณยายนะครับผมโซ่
ถ่ายคลิปแล้วก็พาไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์สุดท้าย
คนซ่อมใจดีเปลี่ยนให้ฟรีอีก
แล้วก็เอาคลิปนี้มาลงนะ
จะซื้อน้ำซื้อขนมแล้วก็มอบค่าน้ำมันให้กับคุณตาคุณยายกลับมาด้วยครับ
หลังจากไม่เจอตัวสองแม่ลูกที่บ้าน
นักข่าวขับรถย้อนกลับไปหาผู้นำท้องถิ่นคุณผู้ชม
ไปหาทางช่วยเหลือแม่ลูกคู่นี้สุดท้ายไปเจอพอดีครับนี่
ก็ไปเจอภาพนี้เอาคุณยายลงมาขึ้นกระบะกลับบ้าน
คุณลุงคุณลุงขับรถตามมาแล้วกันนะนะ
สุดท้ายไปเจอที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กันสองแม่ลูกนะคุณผู้ชม
นะกับหมาหนึ่งตัวนะลูกหลานเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดครับ
คุณลุงอยู่บ้านดูแลแม่คุณลุงก็บอกว่าคุณแม่สายตาก็ฝ้าฟาง
มองไม่ค่อยเห็นที่บ้านไม่ได้มีหรอกสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนอะ
นะฮะเลยต้องพาแม่เนี่ยไปลงทะเบียนก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันไปนะ
สมาร์ทโฟนจะมีได้ยังไงล่ะก็ไม่มีหรอกนะฮะก็ขี่รถไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย
สาขาท่ามะเขือนะจะเอาเงินที่ได้ถ้าได้นะเดี๋ยวจะเอาเงินนั้นมาซื้อข้าวกิน
ไปธนาคารมาสองวันแล้วไปเอาคิวไม่ทันนะฮะก็เลยเป็นวันที่สาม
ก็คือเป็นภาพที่เห็นนั่นแหละฮะนะเดี๋ยวคุณตาคุณยายเขาพูดอะไร
รู้สึกยังไงเดี๋ยวกลับมาฟังเดี๋ยวช่วงนี้ไปเคารพทงชาติกันก่อนสักครู่เดียวครับ
มาดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ที่บ้านของคุณคุณยายน้อยกับคุณตาจำเนียนนะ
เนี่ยนักข่าวตามไปเจอคุณยายตามองไม่ค่อยเห็นนะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า
เขาไปธนาคารมาแล้วสองวันปุ้ยพี่เบิร์ตแต่ไม่ได้คิวภาพที่เห็นเนี่ยคือไปวันที่สาม
ตั้งแต่เที่ยงคืนไปถึงตีสี่ในวันที่สามนะโอ้โหก็พาแม่เนี่ยนั่งรถพ่วงข้างกันไปนะฮะ
สามสิบห้ากิโลอะไปถึงธนาคารตีสามกว่าห่อข้าวใส่ข้าวเหนียวไปกินกันด้วย
นะฮะเอาผ้าห่มไปรองให้แม่นอนกันไประหว่างรอคุณลุงจำเนียนบอกว่าวันนี้
ที่ไปที่เห็นในคลิปเนี่ยได้คิวแรกเลยธนาคารดูแลอย่างดีนะ
ระหว่างทางรถเสียอีกโซ่ขาดก็มีคนใจดีมาช่วยพาไปซ่อม
มีคนกลับมาส่งถึงบ้านอีกถามลุงลุงจำเนียนรู้ตัวไหมเนี่ย
มีคนถ่ายคลิปลุงไปลงโซเชียลมีคนดูเป็นล้านนะลุง
เป็นข่าวไปทั่วลุงเขาตอบยังไงไปฟังหน่อย
แล้วรู้ตัวไหมลุงว่ามีคนถ่ายคลิปลงโซเชียลอะแล้วมีคนเข้ามาแชร์มาดูเป็น
ร้านเลย เราเป็นภาพที่น่ารักมากเลย แม่ป้อนข้าวลูกเนี่ย รู้ไหม น่ารักดีนะ
ก็เขาเห็นหมดประเทศเลย เออ อะไร
น่ารักมากเลยจะเป็นคลิปความทรงจำแห่งปีของปีนี้เลยนะ อายุหกสิบเจ็ดกับแม่แปดสิบเอ็ดที่หลังแม่อย่าป้อนหนูนะ หนู
ใช้คำว่าหนูอยู่เลยอะ ทำให้รู้ว่าอะไรรู้ไหม ลุงจำเนียนในขี้อ้อนแม่
เขาเห็นหมดประเทศเลยอะ เออดีจัง
ไม่ว่าจะอายุขนาดไหนลูกก็คือลูกของแม่อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะอายุเยอะแค่ไหนที่คุณบอกไปคือลูกเนี่ยยังเด็กสำหรับแม่เสมอ ก็เป็นหนูของแม่อยู่ดีอายุหกสิบเจ็ดแล้วก็ตาม
คุณผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ทุกคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้หัวใจพองโตมากและอยากจะช่วยแม่ลูกคู่นี้มากเหลือเกิน
ใครอยากช่วยนะฮะโอนไปเลยครับบัญชีลุงจำเนียนครับเนี่ยขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วธกสนะครับเลขบัญชีศูนย์
บัญชีตัวจริงนะฮะเราเช็คมาแล้วชื่อบัญชีจำเนียนเอี่ยมสะอาด
ไปช่วยเขาให้เขามีเงินในซื้อข้าวกินแม่ลูกจะได้อยู่กันต่อไปนะฮะอย่างน้อยก็ให้ได้เงินมากกว่าไอ้เงินเราชนะที่เขาจะได้ไปนี่แหละ
เพราะยังไม่รู้ว่าจะเข้าเกณฑ์หรือเปล่าด้วยซ้ำไป
กับการที่ไปลงทะเบียนกันกับโครงการเราชนะ

เห็นรอยยิ้มคุณยายแล้ว มีความสุขจังเลย
อืม ขนาดเราเล่าข่าวนี้สองรอบแล้วนะมันมัน

น่ารักอะลุงเขินด้วย